พวกเราโหลดแล้วคุณราคาโหลดหรือยัง
โหลดแล้วเฮงฟันธง รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สี่ทุ่ม

ดีใจด้วยนะคะสี่ทุ่มนี่ยังไม่ค่อยห่วง
ดีใจด้วยเห็นว่าได้ทงแพ้ไม่เป็น

แจกคนฮะรู้สึกว่าเวลาได้ยันมาความศักดิ์สิทธิ์เกิดขึ้นทันทีเลยฮะ
เด็กผู้ชายที่บ้าบอลโทรมาหาทั้งวันเลยฮะ
ไม่ใช่อยากจะได้ตัวเรานะฮะ อยากจะได้ผ้ายัน
ส่วนแขกรับเชิญวันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับพยันเรสเตอร์ใด ๆ เลยนะคะ
ออกจากโรงพยาบาลมาก็มาให้เราสัมภาษณ์เลย

ถ้าสมมุติใครติดตามข่าวหน้าหนึ่งเป็นนักร้องท่านหนึ่งฮะ
ที่อยู่ดีไปประสบโดนแทง
นี่ อยากให้เล่ามาก
ซึ่งมันตรงกับวันที่วันที่โดนแทงเนี่ย
ตรงกับที่อาจารย์บอกว่าจะต้องระวังระวังระวังคือในช่วง
ก็ประมาณตั้งแต่ต้นต้นปีนะจนถึงวันที่สิบแปดพฤษภาคม
คนเกิดราศีที่เราจะพูดถึงวันนี้มันจะหมดกำลัง

สิบสาม ซึ่ง ก่อนจะหมดเพียง ห้าวันนี่ไง ห้า วัน

เราก็เลยจะเชิญเข้ามาโดยที่

สดีค่ะ สวัสดีค่ะอุ้ยตัวเล็กนิดเดียว

ซึ่งเมื่อกี้ที่อ่านข้อมูล

ที่มาวันนี้ผมใส่หน้ากากมานะครับ

ทำไมพูดเก่ง จริงจริงวิวอยู่ในวงการนานแล้ว

ก็ตอนแรกก็เป็นนักร้องศิลปินคู่ดูโอเอกับวิวครับ
นี่นี่ถ้าใครทันถ้าใครทันคุณทัน
เคยสัมภาษณ์สมัยก่อนอยู่ แล้วก็มาแยก

ล่าท้ามิติ ครับผม ครับ อย่าหาว่าพี่ปากเสียนะฮะ
น้องเป็นดวงที่แปลกมากฮะ ทำไมครับ

ต้องเป็นแฟนคลับวิวจริงถึงจะจำได้
ขอขอติดไว้ก่อนขอค้างไว้ก่อนขอคุยเรื่องโรงพยาบาล

แต่ว่าด้านข้างเนี่ยคือมันแผลลึกประมาณสามเซน
ซึ่งทีนี้อีกนิดเดียวจะถึงอวัยวะที่มันสำคัญแล้วเช่น
อย่างเช่นม้ามหรือว่า ปอด ครับผมกระบังลม ลำไส้ปอด
ซึ่ง โดนกี่แผลเนี่ยโดนกี่แผล สองแผลครับแต่ว่าจริงๆเขาแทงละพุนเลยนะพี่เสื้อนี่คือ
ขาดเลือดแบบว่าเลือดเจิ่งนองมากแต่มัน เข้าจริงคือสองแผล ครับผม แต่มันเข้าในเนื้อเราจริง สองแผลแสดงว่าเขาจ้วงเลยล่ะถูกต้องไหมจ้วงจ้วงจ้วง
จ้วงทั้งจกทั้งช้อนทุกอย่างที่ทำได้
พูดเป็นตลกอะ เขานึกว่าเราเป็นปลาหรือเปล่า
เดี๋ยวไม่เจ็บไม่ปวดเหรอเล่าเล่าให้มันดูตื่นเต้นหน่อยดิ เออมันกลัวมันกลัวมันกลัว อ๋อ

แต่ว่าหมอบอกว่าโอเคแล้วหนูออกมาทำงานได้

เพราะมันเป็นช่วงที่อาจารย์ลักษณ์เขาพูดมาเสมอว่า
ราศีเหล่านี้มีโอกาสที่จะโดน

แล้วสาเหตุล่ะมีคนทักไหมเรื่องนี้พวกนี้
สาเหตุคือจริงว่ามันเกิดจากการที่เราเข้าใจผิดกัน
แล้วมีคนทักก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ว่าอะไร

ครับผมมีหลวงพ่อครับจังหวัดฉะเชิงเทรา

ขั้นเลือดตกยางออก หรือไม่ก็อาจจะต้องมีคดีความ ฟังไว้ไหมเวลาโดนทักฟังไหม

เรายังค่อนข้างที่จะแบบสองจิตสองใจเราก็ไม่เคยมีปัญหาใครไม่เคยมีศัตรู
แล้วก็ อุบัติเหตุก็แบบว่าเกิดแล้วตอนเด็กๆคงคิดว่าเรา สามสิบเนี่ย น่าจะ ผ่านพ้นแล้ว น่า จะผ่านไป แล้ว อืม
เพราะฉะนั้นแต่ก็ในที่สุด ราศีของเขานี่โดนเต็มเลยใช่ไหมฮะอาจารย์
ก็ราศีตุลที่ผ่านมาเนี่ยนะ ก็แทบจะไม่ไปไหนเลย
หมายถึงว่านี่ก็อยู่ราศีตุลนี่ก็ราศีตุล เก็บตัวคือแทบจะไม่ไปไหนที่มันเป็นที่สุ่มเสี่ยงเลย ก็ อย่างนี้เขาเรียก
ว่าหลังจากนี้ละชาวราศีตุล นี่ ทุกขลาภแล้วจะ โล่งขึ้น หรือยังฮะ โล่งแล้วโล่ง โล่งไหมโล่งไหม จะไม่ใช่โลดไม่ใช่โลกนะลุงรอด อา ยา นี่ หลังจากนี้ รุ่งโรจน์แล้ว อ๋อ วิว วิวเป็นคน หนึ่งที่เชื่อทุกเรื่องที่เขาทักมาสาธุครับ อาจารย์ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนหน้า

จมูกนะ เพราะเรื่องคนทักนี่แหละเอาเข้าเอาออกเอาเข้าเอาออกอย่างนี้
เพราะเรื่องคนทักเพราะฉะนั้นวันนี้ห้ามทักอะไรเด็ดขาด
อาจารย์ลักษณ์บอกว่าทักบอกว่าถ้าคุณไปถลกหนังหน้าเลย

น้องวิวเชื่อทุกเรื่องทุกศาสตร์

กระทั่งรักยมกุมารทองมนต์ดำศัยศาสตร์

อยู่วงการมาสิบสองปี โอกาสที่เหมือนจะรุ่งจะรุ่งจะรุ่งจะดังจะดังจะดัง อืม อืม
มันก็ดังนะแต่ทำไมมันไม่เป็นที่จดจำของคน
การที่จะเป็นดารานักแสดงมันจะดังกว่า
มันอาจจะ go inter ดูที่จะ go inter นะ

คนที่เกิดลักษณะราศีราศีตุลราศีเมษเนี่ยรักใครแล้วรักจำฝังจิต

รักจำฝังจิตเจ็บในชีวิตเนี่ยมันจดจำลืมไม่ได้

แต่ทั้งหมดทั้งมวลอยู่งานเยอะ
แต่ว่าเขาก็เจอเหมือนกันนะเจอสิ่งที่เขาให้คำสัตว์ปฏิญาณ
หรือคำสาบานหรือบนบานสารกล่าวผิดคำสาบานก็เกิดเรื่องในชีวิตเหมือนกัน